ลูกหาบขนของขึ้นไปขนทุกอย่างจริง
และคุณดูนะว่าลูกหาบคนนี้ขนอะไรกันขึ้นไปฮะ

โอ้โหนี่ลูกหาบหรือมนุษย์จอมพลัง
ทำไมล่ะมันเกิดอะไรขึ้น
ตู้เย็นเนี่ยคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะ

ลูกหาบท่านนี้เนี่ยคุณผู้ชม
มนุษย์จอมพลังท่านนี้หาบสิ่งของขึ้นไป

หาบตู้เย็นขึ้นไปให้ลูกค้าบนภูกระดึงนะฮะ
เพื่อความกระจ่างนี่ยังหนาวไม่พอ
ใครยังหนาวไม่พอสั่งให้แบกตู้เย็นขึ้นไปภูกระดึงแบบนี้

ทีมข่าวของเราเลยติดต่อไปยังเจ้าของคลิป
ชื่อว่าคุณปีใหม่นะครับ
คุณปีใหม่เป็นภรรยาของลูกหาบคนหนึ่ง

เจ้าของตู้เย็นก็คือร้านค้าบนภูกระดึง
ต้องการเอาตู้เย็นไปแช่หมูกระทะ

ก็เลยจ้างลูกหาบให้แบกตู้เย็นขึ้นไป
ส่วนค่าแบกเนี่ยรวมของอะไรต่างที่อยู่ด้านหน้าที่มันต้องถ่วงไว้นะคุณนะ

ค่าแบกร้านค้าเหมาจ่าย สองพัน บาทครับ
ถามว่าลูกหาบเนี่ยเคยแบกของที่แปลกกว่าตู้เย็นขึ้นภูกระดึงกันบ้างไหม

บอกว่าแบกมาแล้วทุกอย่างนะคุณนะ
หินปูนทรายทั้งบนจะก่อสร้างอะไรเนี่ยแบกขึ้นไปทุกอย่าง

คุณใช้แรงในการแบกทั้งสิ้น

แล้วเดี๋ยวเอาไปประกอบใหม่อยู่ข้างบนอีก ค่ะ
โอ้โหคุณมหัศจรรย์มาก
แบกตู้เย็นขึ้นภูกระดึงได้นะฮะ